ส่วนเหตุน้ำท่วมโรงงาน
ทำให้บ่อน้ำเสียของโรงงานที่สุพรรณบุรี
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
แล้วก็บ้านเรือนชาวบ้านจนได้รับความเดือดร้อน
ล่าสุดมีการรั่วไหลเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ
แล้วก็ตลอดทั้งวันยังไหลเข้าหมู่บ้าน
ตอนนี้น้ำเสียเลยกระจายเป็นวงกว้าง
ไหลเข้าไร่นาต้นข้าวก็เริ่มเหลือง
ตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายทั้งหมดได้นะคะ

ชาวบ้านบ้านสะบัวก่ำและบ้านดงอู่ทอง

จากบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานของบริษัทไทยอโกรเอเนอร์ยี่
มหาชนนะคะรั่วไหลปะปนไปกับน้ำป่า
แล้วก็ท่วมบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตร
ชาวบ้านเขาก็เลยรวมตัวกันประท้วง
เพราะบอกว่าปัญหาน้ำเสียรั่วไหลแบบนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องค่ะ

หนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่า
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยในเขตอำเภอด่านช้าง
ยังมีฝนตกติดต่อกันมาตลอด
ก็เลยทำให้คันกั้นน้ำของบ่อบำบัดน้ำเสียโรงงานรั่วอีก
ทำให้น้ำเสียไหลทะลักออกมาเพิ่ม
เข้าสู่บริเวณหมู่เจ็ดและหมู่สิบห้าตำบลหนองมะค่าโมง
ซ้ำเติมที่เคยถูกน้ำเสียผสมกับ
ครั้งนี้เขาบอกว่าปริมาณน้ำมากขึ้น

เข้าสู่หมู่หนึ่งถึงหมู่สี่ที่ตำบลหนองกระทุ่ม

แล้วก็ไหลเข้าสู่ตำบลบ่อกรุอีกด้วย
อีกทั้งน้ำเสียนะคะก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง
กระจายเข้าสู่ไร่อ้อยนาข้าวของประชาชนซึ่งไหลมาแรงและรวดเร็ว
นาข้าวในตำบลหนองกระทุ่มและตำบลบ่อกรุตอนนี้ ลำต้นมีสีเหลืองใกล้เน่าอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าน้ำเสียยังไหลเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็ขังอยู่ภายในแปลงนา
กุ้งหอยปูปลาในห้วยกระเสียวตอนนี้ลอยคอตายส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วแล้วค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เจรจากับตัวแทนโรงงาน
เพื่อจะหาแนวทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนเพราะยังไม่สามารถหยุดการรั่วไหลของน้ำเสียได้อย่างถาวร
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีคำสั่งปิดโรงงานไปแล้ว สี่สิบห้า วันเพื่อให้ปรับปรุงแก้ไขนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็นำเอารถแบ็คโฮมาสร้างคันดินเพิ่ม แต่ก็ยังไม่สามารถจะอุดรอยรั่วได้ทั้งหมดค่ะ